ส่วนเรื่องของการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ รอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นรอบที่ สาม
แต่ทีนี้มันมีกระแสอีกหนึ่งอย่างและเป็นกระแสตั้งแต่ติดเชื้อรอบแรกแล้ว
ก็คือยาฟ้าทลายโจรเขาบอกว่ามันถึงขั้นรักษาได้
สมุนไพรไทยตัวนี้เป็นพระเอกจริงหรือไม่
ถึงขนาดสมมุติถ้าเราไม่ต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่
เราใช้แต่ฟ้าทลายโจรได้หรือไม่
แต่เรื่องนี้จำเป็นต้องฟังคำตอบ
ใช่ค่ะมีคำตอบมานะคะแต่ว่าจากกระแสที่มันเข้ามาตอนนี้เยอะมาก
ประชาชนค่ะไปต่อแถวที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับสมุนไพรไทย
ไปกันเยอะเลยค่ะไปซื้อเนี่ยลักษณะก็อยากไปซื้อเยอะแหละ
ไปครั้งเดียวจะได้ไม่ต้องไปหลายครั้งเนี่ยนะคะ
แต่คุณหมอบอกว่าซื้อได้แต่จำกัดนะคนละสามกล่องเท่านั้นนะ
สัชกรหญิงพกากรองขวัญข้าวหัวหน้าศูนย์
หลักฐานเชิงประจักษ์ศูนย์การแพทย์แผนไทยและสมุนไพร
โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
ยืนยันว่ามีสินค้าขายไม่ขาดตลาดแน่นอน
แต่ต้องขอจำกัดการซื้อครอบครัวละสามกล่องเท่านั้น
เพราะกังวลว่าถ้าเอาไปกินจนมากเกินไป
มันจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของตับและไตเหมือนกัน
ใช่ว่าสมุนไพรจะไม่ส่งผลกระทบต่อร่างกาย

พร้อมกันนี้เตือนว่าการแชร์เรื่องสมุนไพร
ฟ้าทลายโจรมีทั้งเรื่องจริงและมีเรื่องไม่จริง
ส่วนเรื่องจริงเนี่ยฟังเรื่องจริงก่อนนะคะ
โรงพยาบาลมีการนำฟ้าทลายโจร
มาใช้กับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าจริง
แต่ใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการน้อย
ทุกรายหายและกลับบ้านได้

แต่ไม่ได้ใช้เฉพาะฟ้าทลายโจรอย่างเดียว

คือไม่ได้ใช้แค่ฟ้าทลายโจรตัวเดียวนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีหลักฐานว่าฟ้าทลายโจร
รักษาโควิดสิบเก้าหายได้นะคะ
และมีความเป็นไปได้ที่ฟ้าทลายโจร
เขาจะไปช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย
แต่วิธีการกินจะต้องกินแบบนี้
กินปริมาณ เจ็ดจุดสอง มิลลิกรัมต่อวัน

กินแบบนี้ห้าวันแบบนี้ค่ะไม่เกินสามเดือน
จะทำให้อัตราการเป็นหวัดเนี่ยลดลงแต่เป็นหวัดลดลงเท่านั้นนะคะไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เป็นโควิด สิบเก้า นะคะ คือขณะที่นายปานเทพพัวพงพันธ์คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์

บอกว่าจะมีการใช้สมุนไพรและแพทย์แผนไทย
กับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าโดยความสมัครใจ
คือที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์

โดยกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
ได้เริ่มส่งฟ้าทลายโจรเข้าไปแล้วนะคะ

ส่วนที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดเพชรบุรี

แนวทางตามพระคัมภีร์ตักศิลาว่าด้วยโรคระบาดต่างนะคะ
ซึ่งที่โรงพยาบาลสนามในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี

เพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่จะมีการพิจารณา
ฟ้าทลายโจรใช้สมุนไพรไทยนี่แตกต่างกันไป

จะมีการเก็บข้อมูลตามจุดต่างที่ใช้สมุนไพร
เอามาเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ใช้ยาฟ้าทลายโจร

เพื่อตีพิมพ์ในวรสารทางการแพทย์ต่อไป
เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้คือลักษณะ

แต่เป็นการทดลองจริงกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าค่ะ
เพราะว่าพออภัยภูเบศเขาตอบเป็นข้อเลยนะ

เช่นว่าฟ้าทลายโจรป้องกันโควิดได้หรือไม่
พอก็บอกไปแล้วคือบอกเป็นการสร้างภูมินะครับ
แล้วก็ใช้เป็นสมุนไพรเดี่ยวไม่ได้

ไม่ต้องฉีดวัคซีนใช่หรือไม่
ท่านบอกว่าคือจริงฟ้าทลายโจร
ผลการศึกษาคือมีฤทธิ์เพิ่มภูมิคุ้มกัน
แต่ไม่ได้มีการศึกษากับตัวเชื้อโควิดสิบเก้าโดยตรง
ดังนั้นยังคงต้องฉีดวัคซีนอยู่
ส่วนจะใช้ฟ้าทลายโจรเป็นตัวเสริมก็ใช้ได้นะครับ
ฟ้าทลายโจรสกัดออกมาปลอดภัยหรือไม่
อันนี้ก็ตามตำรับสมุนไพรก็ตอบว่าปลอดภัย

ก็เป็นการตอบคำถามเป็นข้อเลยนะครับ